คุณผู้ชมคะจากเรื่องของร่างทรงไปดูเรื่องราวสุดปาฏิหาริย์กันหน่อยนะคะ
เกิดขึ้นกับหนุ่มอายุสามสิบสองปีที่จังหวัดจันทบุรี
ขับรถผ่านโค้งร้อยศพสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุ
รถเนี่ยพังเละเลยนะคะหลังคาเนี่ยปลิวหายไปหมดเลย
เหลือแต่เบาะที่นั่งแบบนี้คุณผู้ชมคือใครเห็นสภาพรถเนี่ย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
เขาเชื่อว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าบารมีหลวงพ่อคงคุ้มภัยให้แคล้วคลาดนะ คะ นี่คน ก็ไปจับจ้องทะเบียนนี่แหละเนี่ย พวกเรานี่แหละ ห้าสาม เก้าเจ็ด คนนั้นคือ จดจดจดจดจด นะคะ เอาคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นสภาพรถ Toyota Corolla Altis นะคะที่กู้ภัยเห็นแล้วแหม่ส่ายหัวเลยเพราะว่าเหลือแต่ซากแบบนี้ตัวตัวถังฉีกหลุดออกไปเป็นชิ้นๆหลังคาเปิดปลิวหายไปทั้งแผ่น
เหลือแต่เบาะที่นั่งรถยนต์คันนี้คุณผู้ชมเห็น
หมายเลขทะเบียนไปแล้วใช่ไหมคะจดทันไหมไม่ทันอีกรอบหนึ่ง
กไก่บใบไม้ห้าสามเก้าเจ็ดจันทบุรี ประสบเหตุหลุดโค้งนะคะ ค่ะ
กับต้นไม้กลางถนนที่บริเวณโค้งหมอหวาน
บนถนนสุขุมวิทย์ตำบลครองนารายอำเภอเมืองจันทบุรี
ชาวบ้านเขาเรียกโค้งนี้ว่าโค้งร้อยศพ
เพราะว่ามีอุบัติเหตุรถเนี่ยแหกโค้งบ่อยครั้ง อืม
จากซากที่พบหลายคนเห็นแล้วถึงกับสายหน้า
เพราะว่าสภาพนี้คนขับเนี่ยแหมดูแล้วยังไงก็ต้องอาการสาหัส

แต่นี่คือ แต่นี่คือตัวเขานะคะ
แค่ห่างคิ้วขวาแตก ใช่เพราะว่าถึงกับอึ้งเลย
เพราะว่าชายคนนี้ลุกนั่งได้ตามปกติเนื้อตัวเนี่ยแทบไม่มีบาดแผลใดเลย
เจ็บแค่หางคิ้วเท่านั้นเองค่ะพูดคุยสอบถามได้นะคะ
คุยกันก็คือทราบชื่อคือนายอังคารอายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอขลุง
ก็เล่าให้ฟังว่าคือขับรถเนี่ยกลับจากทำธุระที่อำเภอสอยดาว
กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอขลุง
ถึงจุดเกิดเหตุเกิดแหกโค้งไปชนกับต้นไม้
แล้วก็พุ่งลงไปในร่องกลางถนน
ทีนี้เห็นแล้วก็เลยถามกลับไปว่าเฮ้ยทำไมไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
เจ้าตัวบอกว่าเนี่ยควักพระเครื่องที่ห้อยไว้เต็มคอเนี่ยออกมาโชว์เนี่ย
คุณผู้ชม หนึ่งในนั้น คือพระหลวงพ่อคงค่ะ
แห่งวัดวังสรรพรสในอำเภอขลุงนั่นเอง

หลวงพ่อคงค่ะโดยเจ้าตัวเชื่อว่า
เป็นเพราะว่าบารมีของหลวงพ่อคงที่ช่วยคุ้มภัยทำให้รอดชีวิตได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเออรอดมาได้แบบคิ้วแตกนิดเดียวเอง